สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่คงได้เจอกับ
ความแปรปวนสภาพอากาศนะครับแน่นอน

ฝนยังคงอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่

ก็คือความเย็นที่ก่อนหน้านี้เข้ามาเจอกับอากาศร้อน

ตอนนี้อากาศเย็นนะครับเข้ามากินพื้นที่ของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ดังนั้นจึงทำให้ฝนในบริเวณทางตอนบนภาพรวมลดลง
ฝนส่วนใหญ่ไปออกันอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย

คืออากาศเย็นจะสังเกตว่าค่อยมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
เราคาดกันว่าหลังจากนี้ก็จะมีการแผลลงมาต่อเนื่องยาวไปเลย
ซึ่งน่าจับตามองถ้าเกิดแผลลงมาแบบนี้
พรุ่งนี้อาจจะแผ่วลงไปหน่อยนึง
เพราะว่ามีพายุลูกใหญ่หนึ่งลูกคอยดันขึ้นไปครับ
แต่ว่าในช่วงวันพุธก็จะมีการดันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
สังเกตว่ากระแสลมตอนนี้เป็นกระแสลมที่มาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ซึ่งเป็นกระแสลมหนาวพัดผ่านเมืองใดของเรา
ทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานลมค่อนข้างแรงในระยะนี้
คลื่นนะครับหลังจากนี้ในบริเวณฝั่งอันดามันก็จะอ่อนกำลังลงครับ
จับตามองในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยหลังจากนี้เป็นต้นไป
ถ้าหากกระแสลมจากทางฝั่งตะวันออกมีความแรงอย่างต่อเนื่อง
จะทำให้คลื่นเริ่มแรงขึ้นนะครับก็เป็นการเริ่มเข้าสู่ฤดูมรสุมของฝั่งตะวันออก
นี่คือภาพรวมการตกของฝนนะครับคำนวณตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้
จะพบว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยนะครับส่วนใหญ่กินพื้นที่ในบริเวณตอนกลางนะครับ
ภาคตะวันออกบางพื้นที่นะครับแล้วก็พื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่
ใครที่จะทำกิจกรรมต่างเดินทางท่องเที่ยวก็ระวังกันหน่อยนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับก็จะพบว่าในช่วงเช้าครับนี่คือตอนตีห้านะครับ
ก็จะ สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนภาคเหนืออีสานตอนบนอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นๆเท่านั้นนะครับ
หลังจากวันนี้อากาศจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับแต่ว่าภาพรวมยังอยู่แบบนี้
แต่ที่สำคัญก็คือตอนกลางวันท้องฟ้าหลายจุดอาจจะค่อนข้างสว่างนะครับ
แดดสามารถที่จะส่องลงมาได้แรงดังนั้น
จึงทำให้อุณหภูมิระหว่างวันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ